ส่วนตัวโบ้ก็คงดูเหมือนกับที่ผมดูเหมือนกันนะทุกคนก็ดู
พอมีมาบอกว่าดูเกมไม่สนุกจะเอาแบบไหนกันเนี่ย
คือจริงๆก็ต้อง ปรับตัวกันไปทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนดูเองหรือว่านักฟุตบอลเองเนี่ยนะครับ

ซึ่งเรารวบรวมมา ห้า คู่ด้วยกันนะครับ
ก็ประเดิมกันที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับ
ถือว่าเป็นเกมที่ใช้ได้คุ้มสุดนะครับ
ก่อนที่เดเลจะสังหารเข้าไป

ส่วน อีกหนึ่งจังหวะนะครับ
จังหวะนี้ผู้ตัดสินต้องดูจอใช้เวลาพอสมควรนะครับ
ในการที่จะตัดสินใจดูหลายครั้งซ้ำไปซ้ำมา
คือ เพไปเพมาจากการถ่ายเท่าสดนะครับ
เพื่อนก็ไม่เห็นด้วยบอกว่าเป็นจังหวะคือกระโดดข้ามไม่ทันไม่ตั้งใจ
แต่ผู้สินก็คงมองจากเจตนาที่ดูแล้วส่วนตัวคิดว่าตั้งใจนะครับ
แล้วก็กลายเป็นใบเหลืองที่สองของสหรัฐในจังหวะนี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็น ใบแดงด้วยนะครับ ครับ

ทำให้ คนสุดท้ายผู้เล่นก็คือจะเป็น ยืนในตำแหน่งสุดท้ายแทนผู้รักษาประตูไปแทนใช่ครับ

อันนี้เพิ่มเติมนิดนึงคือหลายคนบอกว่าสมัยก่อนต้องเคลียร์ก่อนแล้วค่อยยิงในจังหวะที่สอง

วางบอลปุ๊บยิงได้เลยนะครับ
แต่ปัญหาคือต้องยิงหลังสัญญาณนกหวีด

แต่พอผู้สินข้ามนกหวีดปั๊บเขาดันยิงก่อน

ใช่นะครับอาจจะมีจังหวะที่เขาเห็นผู้ตัดสินผายมือออกมาด้วย

ซึ่งจังหวะในนาทีที่ หกสิบเก้า จากจังหวะหลุดเดี่ยวของคาเวีย ฟาตินโยก่อนจ่ายให้ยานิกโบลี่ยิงเข้าไป
แต่สุดท้ายราชบุรีก็มาได้ประตูปิดกล่องนะครับในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ก็ชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์
นะครับ อันนี้ก็รวบรวมกันมาฝากกันนะครับก็เน้นย้ำว่าในทุกๆคู่ฤดูกาลนี้ก็คงจะใช้กันในช่วงกลางสัปดาห์
คงต้องมีการเช่าเพิ่มเพราะว่าเรามีเพียงแค่สี่เครื่องสมาคมลงทุนซื้อมาสี่เครื่อง
ส่วนข่าวนี้นะครับดอมันเห่าครับแบ็คของเวียดนามซึ่งไปเล่นกับฮีเรนวีน
ทีมในลีกสูงสุดของเนเทอร์แลนด์เนี่ยนะครับแทบจะไม่ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เลยนะครับ
เวียดนามเขาก็ตีข่าวมาเขาบอกว่าสาเหตุเนื่องจากว่าแข้งรายนี้ไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษ
ซึ่งเป็นหนึ่งในภาษาที่นักเตะในลีกใช้สื่อสารกันได้
โดยการวิเคราะห์ดังกล่าวก็ถือว่ามีน้ำหนักเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะครับ
ที่โอกาสส่วนใหญ่ของเจ้าตัวเนี่ยจะอยู่กับการลงเล่นบอลถ้วยแล้วก็ทีมสำรองมากกว่าครับ
ต้องบอกว่าน่าเห็นใจนะครับ แล้วก็ต้องจริงๆแล้วก็ต้องใช้เวลาปรับตัวกันอีกนิดนึงนะครับ